ป่ารัตนาบรามที่บ้านสงเปื่อยที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไปดูร่องรอยที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นร่องรอยพญานาคครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมร่องรอยที่เห็นสร้างความแปลกใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
ชาวบ้านที่ทราบต่างพากันไปมุงดูแล้วก็กราบไหว้รอยดังกล่าว
ซึ่งเชื่อว่าเป็นรอยของพญานาคลักษณะคดเคี้ยวบนพื้นคอนกรีต
หน้าพระประธานกลางวัดด้วยนะมีจำนวนหนึ่งรอย
และที่ปรากฏเป็นตัวพญานาคชัดเจน
แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดอยู่บริเวณหน้ากุฏิเจ้าอาวา
เป็นรูปอักษรคล้ายยันอีกสามรอย

ก็หลวงพ่อชูชัยธรรมโมนะฮะ
เจ้าอาวาสวัดบอกว่ารอยดังกล่าวเนี่ย
ตัวเองได้ทำขึ้นเองนะครับ
ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากพญานาคแต่อย่างใด

จึงเกิดเป็นรอยคล้ายพญานาค

ยันไว้ก่อนแต่ชาวบ้านจะเชื่อหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความเชื่อ
ของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ

บอกว่าทำเอง ก็แล้วแต่ชาวบ้านนะคะที่จะไปกราบไหว้ก็เป็นความเชื่อ ใช่นะครับ